สืบเนื่องมาจากการช่วยกันแจกของช่วยเหลือชาวบ้านในช่วงโควิดนี่แหละ โอ้โหไป ค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อบตหนองแขมนะครับที่สระบุรีนะฮะ
ภาพนี้ฮะ เดี๋ยวให้ดูภาพก่อน ค่ะ
แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเนี่ยความจริงก็คนรู้จักกันทั้งนั้น
ดูภาพกันครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อว่าเกิดอะไรขึ้นครับ

เพราะว่าเนี่ยคนที่ชื้อมือเนี่ยนายกอบตเนี่ย เขาก็เถียงกันอยู่กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปพนะ
สุดท้ายเนี่ยเดินไปหยิบปืนใต้เบาะรถจักรยานยนต์ของตัวเอง
จะมายิงใส่เขาเลยนะฮะมีคนห้ามไว้คือรองนายกอบตนะครับ
นายกอบตคนนี้ชื่อนายฟักนามสกุลชาติศรีนะครับนายกอบต.
หนองแขมอยู่ที่อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี เสื้อกั๊ก
ที่เห็นเขาต่อล้อต่อเถียงกันอยู่เนี่ยฮะยืนเนี่ยทำท่า
เท้าสะเอวเท้าล้วงกระเป๋าเหมือนกับ ไม่รู้มีอาวกอาวุธอะไรอยู่
กระเป๋าหรือเปล่า คนนี้ชื่อนายสมนึกวัยกสิกรเป็นเจ้าหน้าที่
ปภของอบตหนองแขมนะเป็นทีมงานของประหลัดอบตคนถ่ายคลิป
คือประหลัดอบต เขาก็ เถียงกันไปเถียงกันมาสุดท้ายนายกอบต.
เปิดเบาะรถจักรยานยนต์ชักปืนออกมา แต่รองนายกอบตตรงนั้น
เนี่ยเสื้อขาวนี่ห้ามเอาไว้นะครับ คือนายสมนึกปอพรนี่
สตาร์ทรถไปเลย ไปเลยจนจนแบบคนที่เขาอยู่ถ่ายโค้งถ่ายคลิป
กันอยู่บอกรอด้วยรอด้วยแล้วต้องวิ่งหนีกันเข้าสำนักงานเนี่ย

ให้ ในฟักซึ่งเป็นพ่อตาของเขาเป็นนายกอบตด้วยแล้วก็เป็นพ่อตาของรองนายกอบตด้วย
เอาของไปแจกเองปพไม่ต้องไปแจก เดี๋ยวนายกอบตไปแจกเอง
ก็เลยมีการทะเลาะกันเกิดขึ้น สุดท้ายทางปอพเนี่ยเขาก็เถียงกันไปเถียงกันมา
ฟักก็เลยไปเอาปืนนะฮะจะมายิงเขา
แล้วก็เกิดการชุลมุนเกิดขึ้นแต่ยังไม่ได้ยิงนะครับ
บอกว่าเป็นปืนสั้นบาเรตต้าเก้าสิบสองขนาดสิบเอ็ดมมคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยเหมือนกับหัวร้อนกันทั้งคู่
และมีปัญหาค้างเก่ากันอยู่แล้ว ระหว่างประหลัดอบตกับนายกอบต.
ช่วงที่เราไปวันนี้นะฮะแล้วเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ถูกทางประหลัดอบตหนองแขมคนไทย
เรื่องทุจริตการจัดซื้อจัดสร้างสนามฟุตซอล
ปปชก็แจ้งข้อกล่าวหาไว้ตามคำร้อง
ในฟักก็ร้องขอความเป็นธรรมไปยังปปชภาคหนึ่ง
มันก็เลยเป็นคดีค้างกันอยู่
เป็นเรื่องที่เกิดเป็นข้อขัดแย้งกันมาตลอดระหว่างนายกอบตกับประหลัดอบต.
เรื่องที่เกิดขึ้นตามคลิป ทางนายสมนึกเป็นเจ้าหน้าที่ปพ.
เขาก็ถือว่าเขาก็มีประหลัดอบตนะที่อยู่ฝ่ายเขา
ก็ไม่ได้บอกนายกอบตว่าจะไปแจกถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ที่กักตัวช่วงโควิดกัน
พอนายกอบตฝั่งนั้นเขาทราบเขาก็บอกไม่ต้องไปเดี๋ยวเขาไปแจกเอง
เนี่ยเถียงกันไปเถียงกันมา ก็เลยจะเอาปืนมายิงกัน
คุณสุชาดาไปคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตะบลหนองแขม
ที่อยู่ในสถานีอนามัยใกล้กับ สำนักงานประหลัดอบตที่ว่าช่วงนั้น ได้ยินเสียงไหมฮะ
ว่าคุณหมอช่วยด้วยคุณหมอช่วยด้วยคือประหลัดอบตเนี่ยเขาเป็นผู้หญิง

คือเจ้าหน้าที่ปพพอถูกนายกอบตจะยิงขับกระบะหนีเลย
แล้วประหลัดอบตต้องวิ่งไปวิ่ง เข้าเนี่ยฮะเข้ารอพอสตตรงเนี้ยนะฮะ อืม
คือคุณหมอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยได้ยินเสียงประหลัดอบตวิ่งหน้าตาตื่นมาขอความช่วยเหลือ
ในมือก็ถือมือถือถ่ายคลิปอยู่ก็ไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเขาก็ไม่บอก
แล้วในฟักที่เป็นนายกอบตก็วิ่งตามมานี่ตรงนี้ฮะนี่นี่เห็นไหม
ก่อนที่ในฟักจะวิ่งตามมา เธอก็เลยออกไปห้าม คุณหมอก็ไปห้ามบอกโอ้โห
ใจเย็นนะอย่างนี้คุยกันดีกว่าอย่าทำแบบนี้เนี่ยผอโรงพยาบาลออกไปห้าม
ส่วนเรื่องถุงยางชีพทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแขม
ได้ส่งรายชื่อไปยังอบตเพื่อให้จัดสรรเอามาแจกจ่ายในเขตน้องแข็ม

แต่เราเห็นปืนที่มือนายกอยู่ไม่มีค่ะ
ค่ะไม่รู้ว่ามีเก็บหรือไม่เก็บแต่ว่า
ไม่เห็นมีปืนนะณเวลานั้นไม่มาถึงที่ไม่มีปืนแล้ว
คือถามแล้วไม่พูดก็รู้ว่าพอคนหนึ่งวิ่งมาเราก็ต้องไปเบรกเพื่ออีกทางหนึ่งไม่ให้เขามาเจอกันก็แค่นั้นเอง

มีไม่มีคือถึงมีถึงไม่มีเนี่ยพี่ก็มั่นใจนะว่าไม่มีใครทำพี่ที่นี่
เพราะว่าเราไม่มีศัตรูอะไรอย่างนี้เราไม่มีศัตรูแล้วเราเราสามารถพูดได้ทุกฝั่ง
เราเราแบบไม่ได้อะไรกับฝั่งไหนเลยอะไร
ส่วนปัญหาระหว่างนายกอบตกับประหลัดอบต.
จนบานปลายมาถึงแบบนี้เนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่ในอบตบอกกับเรานะครับบอกว่า
คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง

จากที่พี่ย้ายมานะ
พี่ทำงาน พี่ก็ว่า
มันก็ไม่เห็นมีอะไรที่มันไม่โปร่งใสไง หมายถึงว่าช่วงช่วงที่พี่อยู่แต่ ว่า ช่วงที่ก่อนหน้านั้นหรืออะไรพี่ไม่รู้ พี่ไม่ได้ พูดถึง นะอะ พี่ไม่ได้พูดเรื่องนั้น แต่ถ้าพี่มาทำงานอยู่ที่นี่พี่ก็ว่าไม่นะ อืมค่ะ เรื่องปัญหา เก่า ค่ะ จนกระทั่งมีเหตุนี้ใช่ไหม คือเหตุนี้พี่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรไง
ถ้าท่านนายกอบตนะ

ฉีดวัคซีนจะชี้แจงแถลงไขอะไรเพิ่มเติมก็บอกทีมข่าวของเราได้นะฮะ

ท่านที่ถ่ายคลิปนะฮะเป็นคนถ่ายคลิปอยู่นะครับ
แล้วก็นี่ฮะเจ้าหน้าที่ปพด้วยนะ
จะชี้แจงอะไรกันว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น

พันธุ์ตำรวจเอกสถิตสังประภัยภูมิกับการสพนแคร์บอกว่า
ตอนนี้ยึดปืนของทั้งคู่ไว้ตรวจสอบแล้ว
คือมีปืนทั้งสองฝ่ายทั้งเจ้าหน้าที่ปพแล้วก็ทางนายกอบต.
เดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานต่างสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

เพื่อนำมาประกอบกับคลิปหลักฐานในเหตุการณ์
แล้วก็จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันไป
ใครถูกก็ว่าไปตามถูกใครผิดก็ว่าไปตามผิด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ ทั้งสองฝั่งเนี่ย
ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มาแจ้งความกันไว้แล้ว

ที่เหลือตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบต่อนะครับ